ในช่วงนี้ติดตามอาการบาดเจ็บอาการที่ไปประสบกับอุบัติเหตุของนักเตะชัยนาธกัน
แข่งบอลจบแล้วนะครับก็เป็นผู้สาประตูนะครับทางนัทพงศ์ขจรบาลีของชัยนาธฮอนบิลนะครับ
แข่งบอลเสร็จเนี่ยเจ้าตัวก็ขับรถกลับบ้านนะครับ
จาก ทางเส้นทางด่วนสายบางปะอินปักเกร็ดนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน
เพราะว่าตอนที่รถชนเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไปคือออกจากรถไม่ได้

ตอนนี้อาการอาการเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง
แต่เข้าไอซียูเลยเข้าไอซียูตอนแรกสุด
นะครับแล้วก็มีทางปิชนะยอด
อาดนะครับรวมถึงนักเตะอย่างอัตภพลกันหนูผู้เล่นจากอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับ
สองคนแรกจากชัยนาธเพื่อร่วมทีมก็นำเงินไปช่วยโดยการเปิดประมูลชุดแข่งขัน
โอ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ช่วยเหลือกันนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาการล่าสุดตอนนี้
ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ร่างกายถือว่าแข็งแรงมากนะครับอุบัติเหตุก็ต้องระวังกันนิดนึง
เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันถึงข่าวเคราะห์ฟาดเคราะห์ก็ออกมาทำบุญซะหน่อยนะครับ